คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้กันบ้างค่ะเป็นความคืบหน้าหลังจากที่ช่วงค่ำวันที่สิบห้า
พฤศจิกายนที่ผ่านมามีการประกันตัวคุณใบเตยออกมาด้วยหลักทรัพย์ห้าล้านบาทเป็นเงินสดนะคะ
ซึ่งน้องชายเนี่ยกับทนายความได้มีการยื่นขอประกันตัวนี่คือภาพช่วงค่ำวันที่ห้า
พฤศจิกายน สิบห้า พฤศจิกายน ซึ่งคุณใบเตยก็มีการนั่งรถหรูสีขาวรถเก๋งคันนี้ออกมาแล้ว
หลังจากที่ได้รับการประกันตัวในคดี Forex ทรีดี นะคะ ทีนี้ล่าสุดค่ะ
มันมีความเคลื่อนไหวค่ะคุณผู้ชมของคนใกล้ชิดคุณใบเตย
ไม่ว่าจะเป็นตัวน้องชายหรือว่าคนใกล้ชิดในครอบครัวเอง
ส่วนภาพนี้ นี่คือภาพนะคะที่คุณลุกซ์ชาญวิทย์น้องชายคุณใบเตย
ได้มีการนำภาพเหล่านี้ค่ะมาโพสต์ในไอจีส่วนตัว
เป็นภาพที่ใบเตยอยู่กับครอบครัวเป็นโมเมนต์หลังจากที่มีการออกมา
หลังจากที่มีการถูกจับตัวไปออกมาจากเรือนจำแล้วก็เข้ามาโผกอดกับคุณแม่ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเห็นบอกว่าภาพที่มีการ
กอดกับคุณแม่ภาพนี้นะคะอยู่ที่โรงพยาบาลคุณแม่ท่านกำลังรักษาตัวมีการร้องไห้ด้วยคือคุณใบเตยร้องไห้ด้วยความรู้สึกดีใจ
ขณะเดียวกันค่ะคุณพ่อเองนะคะก็มีการระบุข้อความว่า
ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้ใบเตย ลุกดีใจที่พี่สาวเนี่ย
เหมือนกับคนนี้ได้กลับมาได้ออกจากเรือนจำมา
เพราะว่าคุณลุกซ์คือน้องชายใบเตยเองก็มีการร่วมกับทนายที่มีการยื่นหลักทรัพย์
ล้านบาทในการประกันตัวน้องชายก็บอกว่าขอบคุณทุกกำลังใจมาก
ที่ทำให้พี่สาวคนนี้กลับมาเจอครอบครัวอีกครั้งขอบคุณทุกอย่าง
ที่ทำให้เราได้กลับมาเจอกันและขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงคุณแม่ของคุณใบเตยด้วย
ตอนนี้เห็นบอกว่าคุณแม่คุณใบเตยซึ่งมีอาการป่วยอยู่รักษาตัวที่โรงพยาบาล
อาการดีขึ้นตามลำดับนะคะล่าสุดหมอก็ให้กลับมาพักที่บ้านได้แล้ว
หลังจากนี้ค่ะทางคุณลุกบอกว่าตัวคุณลุกเองแล้วก็คุณใบเตยเองก็จะดูแลครอบครัวกันต่อไป
ขอให้ทุกคนเนี่ยเจอแต่สิ่งดีแล้วก็มีความสุขเช่นกันนะคะ
ซึ่งหลังจากที่มีการโพสต์ไอจีไปไม่นานค่ะคุณผู้ชมก็มีคนในวงการบันเทิง
นักแสดงนักร้องหลายคนแฟนคลับคุณใบเตยนักร้องสุดแซ่บคนนี้ก็แห่มาให้กำลังใจ
ส่วนนี้คือภาพที่คุณใบเตยก็นั่งสวดมนต์กับลูกสาว แล้วก็ภาพที่โผกอดกับครอบครัวนะคะ
ซึ่งแฟนคลับก็ให้กำลังใจกันรัวก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมาย
และเห็นว่าล่าสุดคุณใบเตยมีการรับงานด้วยนะ รับงานอีเวนต์ด้วยนะคะ ครับ
ตั้งแต่หลังจากที่มีการออกจากเรือนจำมาแล้วก็เห็นบอกว่าตั๋วบัตรในงานอีเวนต์คุณใบเตยเนี่ยขายหมดเกลี้ยงเลย
เหมือนเป็นงานที่เขารับกันไว้ก่อนที่จะถูกเข้าไปอยู่เรือนจำแหละ แล้วมันยังเวลามันยังแบบพอดีกันอยู่ใช่ค่ะ
พอออกมาปุ๊บก็เลยแบบสารงานนั้นต่อไปยังไม่ได้แบบหมายถึงว่าเจ้าของงานเขาไม่ได้มารับทันทีหลังจากที่ถูกปล่อยตัวนะ

เป็นงานที่รับต่อเนื่องมานะครับ